สำหรับผู้ประกอบการที่ประสบปัญหาส่วนใหญ่
ก็เกิดจากสายป่านที่ไม่ยาวพอ

กลยุทธ์ที่จะช่วงชิงเรตติ้งและสร้างฐานผู้ชมให้ได้มากที่สุด
แต่ภาวะการแข่งขันที่กดดันและการขยายผู้ชมที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย
เนื่องจากโครงข่ายยังไม่ครอบคลุมและการแจกกล่องทีวีดิจิตอล

ทำให้ผลประกอบการของหลายรายเริ่มไม่เป็นไปตามเป้าหมาย
นับตั้งแต่เข้ามาลงทุนทีวีดิจิตอล
อย่างบริษัทมหาชนค่ายอมรินที่ผ่านตัวจากธุรกิจสิ่งพิมพ์
ก้าวเข้าสู่เวทีของอุตสาหกรรมโทรทัศน์เต็มตัว
ประสบผลขาดทุนอย่างต่อเนื่อง
และเริ่มมีข่าวแพร่สะพัดออกมาว่า
อาจจะมีทีวีดิจิตอลถึง ห้า รายที่อาจอยู่ไม่รอด
และต้องขอคืนใบอนุญาต
ประธานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์
ทีวีดิจิตอลเริ่มประสบปัญหาจริง
แต่ก็ยังมองว่ามีโอกาสที่จะอยู่รอดได้
สามารถสร้างฐานผู้ชมและนำเสนอเนื้อหาให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย
การลงทุนในกิจการโทรทัศน์
มันเป็นเรื่องของการสร้างสถานีโทรทัศน์หนึ่ง
สถานีการจะทำให้มีคุณภาพเนี่ย
ก็ต้องมีทุนที่พอสมควร
นะครับจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยพอ มันไประยะเวลาหนึ่งเนี่ย
เราจะเห็นได้ว่าคนที่อาจจะเริ่มมีปัญหามาก
ก็คือคนที่ทุนไม่เพียงพอ

เราไม่สามารถที่จะแยกลายเล็กออกมาได้
ก็คือไม่สามารถที่จะกำหนดกติกาใดๆ

ทำให้คนที่มีทุนน้อยออกจากระบบ
ขณะที่กรรมการกศธก็มองว่า
เงินทุนเป็นปัญหาของผู้ประกอบการทีวีดิจิตอล
และประเมินว่ารายที่สายป่านสั้น
มีโอกาสน้อยกว่ารายใหญ่ทุนหนา
มีช่องที่แสดงความกังวลใจว่าวิกฤตแล้ว
แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้รับการยืนยันว่า
จะมีช่องเพิ่มในการจะยุติบริการ
นอกจากสองช่องแรกที่ยุติไป
ช่องที่อยู่ในเรตติ้งท้ายๆก็อาจจะมีสองปัจจัย
คือ สายป่านยังยาวอยู่เลยดำเนินธุรกิจต่อไปได้
กับช่องที่อาจจะอยู่ในช่วงที่ เขาเรียกว่าพิสูจน์ตัวเองอะนะคะ
อยู่ในใจประชาชนเพิ่มขึ้นได้อย่างไรค่ะ
ทีวีดิจิตอลเข้าสู่ช่วงวิกฤต
เพราะการประกอบธุรกิจขาดทุน

เหตุผลที่เรียกว่าวิกฤตแล้วเพราะว่า
หลายช่องเนี่ยมีปัญหาเรื่องการเงินในเชิงวิกฤต
และแต่ละช่องเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาเขาบอกว่าเขาเผาเงินทิ้งกันทุกวัน
นอกจากนี้การที่ผู้ประกอบการมากถึง เก้า ช่องยื่นฟ้องต่อศาลปกครอง
ขอให้กศธชปฏิบัติตามกฎหมายในการพัฒนาโครงข่ายทีวีดิจิตอล
ชดใช้ค่าเสียหายรวมกว่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ยังเป็นดัชนีที่ชี้วัดว่าทีวีดิจิตอลมาถึงจุดวิกฤตแล้ว
แม้จะมีสัญญาณที่ดีจากภาครัฐว่าจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้ผู้ประกอบการ
แต่หากยังติดขัดที่กฎหมายก็อาจทำให้ทีวีดิจิตอลมาถึงทางตันได้ กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี